ไปดูที่ทีมเทนนิสไทยนะครับลงฝึกซ้อมที่มะนิลาก่อนที่จะมีโปรแกรมลงแข่งขันรอบแรกวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับ
สำหรับทีมเทนนิสไทยเราก็หวังนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถทำผลงานให้ได้ดีกว่าในครั้งที่ผ่านมา
ซึ่งเราเองก็ได้นักเทนนิสมากประสบการณ์นะครับมารวมอยู่ในทีมเทนนิสหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับ
ก็เป็นการซ้อมเพื่อปรับความเข้าใจแล้วก็ให้เข้าพื้นชินกับพื้นสนามนะครับ
ซึ่งสนามที่มีการทำพื้นแล้วก็ลงสีใหม่เนี่ยพื้นสนามมีความหนืดนะ
แล้วก็ลูกกระดอนช้าทำให้นักเทนนิสไทยเนี่ยต้องเข้าหาบอลให้เร็วมากขึ้นนะครับ
คุณวิทยาสำเร็จโค้ชทีมชาติไทยกล่าวว่าการซ้อมวันแรกก็เน้นให้นักกีฬาปรับในเรื่องของสภาพอากาศรวมถึงสภาพร่างกายนะครับ
ส่วนเรื่องพื้นสนามที่หนืดเนี่ยเชื่อว่าไม่มีผลกระทบต่อตัวนักกีฬามากเท่าไหร่นะ
แต่กังวลในเรื่องที่ช่วงนี้ฟิลิปปินส์อาจจะมีพายุเข้าช่วง สามถึงสี่ ธันวาคมนี้ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นลมที่ค่อนข้างจะแรงอีกด้วยนะครับ
โปรแกรมการแข่งขันเทนนิสเริ่มวันแรกนะครับหนึ่งธันวาคมนี้ครับจะเป็นประเภทชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวและคู่ผสม
ก็จะเริ่มเวลา เก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือว่า แปดนาฬิกาของประเทศไทยนั่นเองนะครับ
ความขึ้นหน้าของวอเล็กบอลซีเกมสองพันสิบเก้านะครับ
และกำลังปรับปรุงเพื่อให้ทันการใช้งานนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสำรวจเลยครับ
พบว่ายังอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะครับ
โดยบริเวณภายนอกเนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังเร่งทาสีและวางโครงสร้างด้านหน้า
ขณะที่ด้านในครับเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายทำนะครับ
แต่จากสภาพโดยรอบแล้วคาดว่ายังคงต้องปรับปรุง

แล้วก็มีคนงานเดินเข้าออกตลอดเวลา
เรียกว่าช่วงนี้แต่ละจุดแต่ละสนามเนี่ย
คนงานเนี่ยต้องทำงานแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนรอบในการมาทำงานกันครับ
ส่วนวอเล็กบอลหญิงจะแข่งขันวันที่ สาม ธันวาคม ซึ่งก็เหลืออีกเพียงแค่ สอง วันจากนี้ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มครับ
ไปดูสรุปเหรียญซีเกมอย่างไม่เป็นทางการนะครับทัพนักกีฬาไทยได้มาแล้วหนึ่งเหรียญทองจากโปโลน้ำทีมหญิงนะครับ
ซึ่งหนนี้แข่งกันเพียง สาม ชาติก็มีไทย สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์นะครับ แข่งแบบพบกันหมด สอง ครั้งทีมละ สี่ นัด โดยจะมอบเพียงเหรียญทองกับเหรียญเงิน โดยไม่มีการมอบเหรียญทองแดงนะครับ
ทางนี้ครับไทยคว้าเหรียญทองโปโลน้ำหญิงได้เป็นสมัยที่ สาม ติดต่อกันเริ่มจากซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่สิงคโปร์ปี สองพันสิบห้า และซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับที่มาเลเซียปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ